ครบรอบ ห้าสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแล่นใบข้ามอ่าวไทย
ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจัดการแข่งขันแล่นใบข้ามอ่าวเฉลิมพระเกียรติขึ้น
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศการแข่งขันจากคุณวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ตอนนี้นะคะพิชชี่อยู่บนเรือต่อ เก้าเก้าสี่ ค่ะ ซึ่งเป็นจุดออกสตาร์ทกลางทะเลนะคะ
ของการแข่งแล่นใบข้ามอ่าวไทยนะคะ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะของการทรงแล่นใบข้ามอ่าว สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะ
ซึ่งเส้นทางนะคะก็จะเริ่มจากชะอำหัวหินจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ไปจนถึงอ่าวเตยงามที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้นะคะจะทำให้เหมือนกับวันนี้เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว

ทรงสร้างประวัติศาสตร์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลกค่ะ
ทรงเรือใบข้ามอ่าวด้วยพระองค์เองเพียงลำพังนะคะ
ด้วยเรือประเภทโอเคขนาด สิบสาม ฟุตที่ชื่อว่าเวคาค่ะ
เฉลิมฉลองในวันนี้นะคะนอกจากในโอกาสการครบรอบ ห้าสิบ ปี
ของการทรงแล่นใบข้ามอ่าวแล้วนะคะ
ยังถือเป็นการเฉลิมฉลองการเสด็จขึ้นครองราชครบ เจ็ดสิบ ปี
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศค่ะ
ทรงเจริญพระชนมายุครบเจ็ดรอบหรือว่าแปดสิบสี่พันศาค่ะ
ด้านหลังของพิชชี่นะคะคือเรือใบทั้งหมด สามสิบเก้า ลำค่ะ

มีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด แปดสิบเก้า คนนะคะ
ทั้งหมด แปดสิบเก้า คนค่ะ จะต้องแล่นเรือใบนะคะ
ระยะทางเท่ากับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เคยทรงเรือใบเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะคะ
นั่นก็คือหกสิบไมล์ทะเลค่ะหรือว่าคิดเป็นกิโลเมตรนะคะ
ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ

จากเพื่อการเฉลิมฉลองที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ
ยังต้องการที่จะสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ที่เคยทรงพระราชดำรัฐไว้ตอนหนึ่งค่ะว่า
เรือใบทำให้คนได้คิดเองทำเอง
ถ้าเด็กทำได้ดังนี้นะคะชีวิตก็จะไม่ขาดทุนค่ะ
วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากชะอำหัวหินจังหวัดเพชรบุรีค่ะ